ก็ต้องพยายามคลี่คลายปมนะคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไร
ตำรวจสพเมืองพัทยาค่ะ
ได้รับแจ้งว่าพบศพผู้หญิงคนนึง
นอนเสียชีวิตอยู่ภายในรีสอร์ทที่เกาะล้าน
และสภาพศพคือร่างกายเปลือยเปล่านะคะ
ภายในห้องพักมันแปลกหลายอย่าง
เช่นในอ่างอาบน้ำค่ะ
ยังเปิดน้ำเต็มอ่างอยู่เลยเหมือนกับว่าเตรียมตัวจะไปนอนแช่อ่างในอ่างอาบน้ำ อ่า
ในห้องพักมีเพื่อนอยู่ด้วยมีทั้งผู้ชายมีทั้งคนที่เป็นธอม
แล้วเพื่อนที่อยู่ในห้องพักเนี่ยมึนเมาให้ข้อมูลอะไรไม่รู้เรื่องเลย
รู้แค่ว่าคือผู้ตายบอกกับเพื่อนว่าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำ

เพื่อนก็หลับกลายเป็นว่าอ้าวมารู้อีกทีเขาเสียชีวิตอยู่แบบนี้
ร่างกายเปลือยเปล่าอันนี้คือเพื่อนนะเพื่อนหลับไม่รู้เรื่องแล้วเมาไม่รู้เรื่อง

คือตำรวจมาถึงเนี่ยคือเพิ่งรู้หลังจากที่ตำรวจมา
ยังหลับอยู่เลยค่ะประเด็นคือมันเกิดอะไรขึ้นคะครับ
นี่แต่เพื่อนก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
ก็ก่อนจะตำรวจไปปลุกก่อนที่จะรู้ว่าเพื่อนตายอะ

ก็ไม่รู้เมาลักษณะไหนยังไงเหล่าหรือมีอะไรเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
ทีนี้ต้องขยายความเพิ่มเติมต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ไปตรวจสอบนะคะช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
มันเป็นที่พักลักษณะแบบนี้เป็นกระโจมคุณผู้ชมค่ะ
ครับ เป็นกระโจมสีขาว ผู้เสียชีวิตนอนอยู่ที่พื้นห้องน้ำสภาพเปลือยนะคะ
ชื่อนางสาวสะสิประพาอายุยี่สิบหก ตามตัวไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
และอย่างที่บอกในอ่างอาบน้ำน้ำยังเต็มอ่างเลย
เหมือนเตรียมจะแช่น้ำในอ่างอะค่ะครับบนเตียงนอนมีเพื่อนสองคน
ผู้ชายคนนึงธอมคนนึงเมาไม่รู้เรื่องหลับไม่รู้เรื่อง
ตื่นตอนตำรวจไปปลุกนั่นแหละ ก็ประสานโรงพยาบาลเกาะล้าน
ให้นำเพื่อนไปดูแลให้อาการดีขึ้นก่อนแล้วก็ต้องสอบปากคำเพื่อนอย่างละเอียด
จากการคุยกับเพื่อนทั้งคู่แบบคุยเบื้องต้นน่ะนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังแค่ว่าก็ดื่มกินกันจนเมาเมื่อคืนนี้ ผู้ตายบอกไปอาบน้ำก่อนนะ
เพื่อนก็นอนหลับไปมารู้อีกทีกันเนี่ยตำรวจไปเรียกครับนี่นะคะ
เบื้องต้นก็ต้องชันสูตรศพอย่างละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้น เราก็เลยส่งคุณชมพู่สรันพัฒน์ทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปค่ะ ครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งแม่เลี้ยงทั้งญาติ
ข้ามฝั่งจากท่าเรือแหลมบารีไฮมาที่เกาะล้านแล้วตรงไปที่จุดเกิดเหตุเลย ครับ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ ตำรวจก็บอกว่าก็จะให้ความกระจ่างทุกเรื่องกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะ
ไปหมดแล้วล้างทำความสะอาดพื้นห้องน้ำพื้นห้องพักทั้งหมดแล้วครับ
นี่นะคะ วันนี้ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่างั้นขอทำพิธีตามความเชื่อก่อนก็แล้วกัน
นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะมีการใช้มีดเหล็กทิ้มลงไปที่พื้นห้องน้ำ
สวดมนต์จุดทูบหนึ่งดอกเรียกดวงวิญญาณกลับบ้าน
แล้วคุณแม่ค่ะนางสาวเรนูอายุสี่สิบเจ็ดแม่ร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็เรียกชื่อลูกอะค่ะเนี่ยค่ะ ชวนลูกกลับบ้านแบบน้ำตาไหลตลอดเลย
พอเสร็จพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะคุณแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าช็อกมากนะคะ
ทำอะไรไม่ถูกคือจะเป็นลมอะ
ทำใจไม่ได้กับการจากไปอย่างกระทันหันของลูกสาว
คือเท่าที่คุยกับในไผ่แฟนของลูกสาว
ไผ่บอกว่าตอนกลางคืนกินเหล้ากันไปสองแก้วค่ะ
เป็นลักษณะคล้ายกับค็อกเทลสีม่วงกับสีแดง
แล้วก็กินอาหารของทางรีสอร์ท
คือหมูกระทะกับยำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

คือตัวในไผ่แฟนนุ่มกับเพื่อนที่เป็นธอมหลับแบบหลับแบบน็อกไปเลย

คือลูกสาวของแม่เนี่ย

คุยกับไผ่ว่าเออเดี๋ยวไปเปิดน้ำใส่อ่างเอาไว้นะ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปใส่ชุดบิกินี่

ตัวไผ่กับกับธอมอีกคนเขาก็เมา

แต่นักข่าวของเราก็ถามนะคะคุณผู้ชมเพราะประเด็นนี้ต้องถาม

ลูกสาวแม่สุขภาพเป็นยังไง

ว่าลูกสาวแม่เสพยาเสพติดอะไรบ้างไหม

คือแม่บอกว่าเอาอย่างนี้ก่อนเรื่องสุขภาพ
ลูกสาวแม่ปกติแข็งแรงมากนะคะ

แม่บอกว่าลูกสาวแม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

แม่ก็บอกว่าลูกสาวไม่ได้ดื่มหนักนะ
อยู่ดีมาตายแบบเปลือยคาห้องน้ำได้ยังไง
เขาไม่ได้บอ
อะไรบอกว่า แม่ก็ถามว่าพาย

ว่าไผ่ก็บอกว่าไผ่ไม่
รู้แม่ฟิล์ม
ตื่นมาฟิล์มแข็งแล้วแค่นั้น

ไผ่ตื่นมาฟิล์มแข็งแล้ว

เยอะ แล้วถามว่าแล้วกินกัน

มันจะตีฟองแล้วมันก็
จะใส่ มันจะเปลี่ยนผ้าแล้วก็ใส่

ไผ่แล้วไผ่อยู่กับน้องเปล่าว่าไผ่

รูป แล้วไผ่ก็หลับ
นี่นะคะข้อ

วิตและเราก็ได้ข้อมูลมาเพิ่ม
เติมว่าจริงแล้วคนที่อยู่ใน

ธอมเป็นน้องชายของไผ่

ปี รวมถึงแม่เลี้ยงของ
ผู้เสียชีวิตค่ะนางวรนุษย์อายุ
ปีก็คุยกับทีมข่าวของเราทั้งคู่
พู่บอกว่าทำใจไม่ได้นะคะที่
ลูกสาวมาตายในสภาพนี้คนใน

เหตุการณ์ตายอะค่ะคือถึงแม้ว่า

ก็ตามแต่คาใจหลายอย่าง เช่น

เก็บล้างห้องพัก

หรือเปล่าเพราะมันเป็นลักษณะของ

ให้ตรวจสอบเพิ่ม สี่อย่าง

ตำรวจตรวจสอบเพิ่มให้หน่อยได้ไหม
อาหารที่ลูกสาวกินก่อนจะเสีย

ระบบทำน้ำอุ่นในห้องพัก อืม

ทำไมเขา

ไม่มีการเคลียร์ จะต้องพิ

อย่างอื่น ไม่ใช่น้องเสีย
ชีวิตเองอะนะ มันก็จะต้องทำลายมั่งแหละ
เพราะล้างไปแล้วอะอะไรมันจะ
อยู่ ไม่ให้พันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่มีแน่ ใช่ไม่
มีแม่ ให้เข้าไป
ดี ไม่ต้องห่วงน้องฟอ
แม่จะเลี้ยงน้องฟอนให้ดีที่
สุด
พ่อพ่อไม่

ครับ อ่าเนี่ยพอ
สบายใจแล้ว

ดูสิ่งต่าง

สเข้าไปอันนี้ก็ถึงตายได้ก็มี

ทีนี้ถ้าจะถามว่าเอาสอง

คือมันมีร่อง

เกิดเหตุบ้างเพราะว่าพอไปเจอเนี่ย

นี่ครับนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ทีมข่าวของเราได้มานะ

อยู่ใกล้กับรีสอร์ทที่พักที่เขาพักกัน

นะครับนี่เป็นภาพจากกล้องวงจร

ตอนประมาณหกโมงครึ่ง
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที นา
วีรวัตรแฟนของผู้ตายคน

นี่นะฮะแล้วก็อีกคนนึงก็คือนาย
วัฒนากลิ่นหอมเป็นน้องชายของนาย
วิรวัตรนะครับ ซึ่งเขาก็มาเที่ยวด้วย
กันนั่นแหละกับผู้ตาย แต่ว่าเขามากันสอง

รื่องดื่มจากนั้นบาร์เทนเดอร์ชายหญิง

พอได้เครื่องดื่มแล้ว

ที สามพฤศจิกายน

เราได้คุยกับบาร์เทนเดอร์

ครับ บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยชายสอง
คนนี้คนหนึ่งผอมคนหนึ่งอ้วนมาสั่ง

วิตไม่ได้มาด้วยก็ตามภาพในกล้อง
จรปิดตัวของน้อง

มให้กับแฟนของผู้ตายแล้วก็น้องชาย
ก็สองแก้ว ซึ่งเมนูสองแก้ว
นี้เนี่ยราคา

เก้าสิบบาท แต่ละแก้วเนี่ยมัน

คือมันน้อยมาก

เนอร์ก็บอกว่าไม่น่าเป็นไปได้
นะแต่ลูกค้าเนี่ย
ถือแล้วก็เอาไปดื่มที่ห้องพัก นะแล้ว
สองทุ่มครึ่งแฟนของ
ผู้ตายนะครับก็คือคนผอมเนี่ยนะฮะ
ก็ถือแก้วกลับมาคืน
ที่ร้านนะ

เอาจากร้านไปดื่มแล้วดื่มแบบจนเมาหลับ

มันไม่เมาขนาดนั้นหรอก
ใช่ ก็จะเป็นเม

โทโร่กับนิโคนี่
มีโคนี่สองเมนูเท่านั้น ใช่สองเม
ใส่แอลกอฮอล์ทั้งคู่ไหมคะ ใส่ครับแต่น้อยน้อยมากมาก

ไม่เมาครับ ไม่เมาแน่นอน

แล้วก็ไม่ได้ดื่มที่ร้านด้วยสั่งเสร็จ

ครับ

เติมหรือเปล่าแต่เรื่องของอาหาร

ตรวจสอบ แม่ครัวที่ปรุงอาหารนะครับ
บอกว่าเป็นคนปรุงอาหารจริง

ครับ โดยบอกว่าไม่

เชื่อว่ากินไปแล้ว

วิตไม่ได้เกิดจากการสั่งอาหารของ
สอร์ทไปทานอย่างแน่นอน วันนี้ญาติของ
ผู้ตายไปคุยกับบาร์ร้าน
รื่องดื่มด้วยนะครับที่อยู่ติดกับรีสอร์ทนะฮะ
นี่ฮะ เพื่อจะสอบถาม
พูดคุยเกี่ยวกับเครื่องดื่มที่ทางแฟน
หนุ่มเขามาสั่งแล้วไปดื่มกันในวันเกิด

ค่ะนะครับเรื่องศพเนี่ยตอนนี้

สูตรนะครับที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับใน
กรุงเทพนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องรอผลกันอีกครั้ง
หนึ่งนะครับว่าศพเนี่ยจะมีสภาพ

การเสียที่จะเกิดจากอะไร คาดว่าจะ
ติดต่อรับศพกันก็น่าจะวันนี้

อยู่ในขั้นตอนการตรวจศพนะครับ
คือถ้าได้รับศพเนี่ยทางคุณพ่อคุณแม่
บอกว่าก็จะนำศพลูกสาวไปบำเพ็ญ

นี้จะไปได้ หลังจากที่ชุดพิ
สูจน์หลักฐานมาตรวจ

เกิดเหตุแล้วโดยเฉพาะในห้องน้ำด้วย

จุดที่เจอศพเนี่ยนะครับ ยังไป

อยู่บริเวณเครื่องทำน้ำร้อนด้วยนะฮะ

ฮะ เขาใช้ถังแก๊สหุงต้มนะ
นี่ฮะเป็นอุปกรณ์สำหรับการ
ทำน้ำอุ่นของกระโจม

เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นในที่พักอะไรแบบนี้
เพราะว่าแฟนบอกว่าให้ไปผสมน้ำ

เดี๋ยวจะไปใส่ชุดบิกินี่แล้วก็เตรียมมาถ่ายรูปในอ่างอาบน้ำ
จะสร้างคอนเทนต์ถ่ายรูปลงในโลกโซเชียลอะไรแบบนี้ค่ะ

น้ำยังเต็มอ่างอยู่เลยตอนที่พบศพอะค่ะ

ก็เพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นมันมันเชื่อมกับแก๊ส
ก็ไม่รู้ว่าระหว่างที่เธอผสมน้ำ

ถ้าเกิดสูดอะไรเข้าไปแล้วอยู่ในห้องน้ำในส่วนของกระโจมไง
อันนี้ไม่แน่ใจเป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตนะคะ

ตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจเป็นพิเศษด้วยนะครับ
คือเรื่องประเด็นเรื่องของแก๊สหุงต้มที่นำมาใช้
เป็นความร้อนของเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้นะครับ
เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ตำรวจยังไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ
ครอบครัวเองก็คาใจตรงนี้นะครับ

ขาดอากาศหายใจเสียชีวิตหรือเปล่า
ช่างซ่อมของรีสอร์ท

บอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนดูแลห้องพักที่นี่ทั้งหมด
การใช้แก๊สหุงต้มมาทำน้ำร้อนทำน้ำอุ่นของที่นี่ยืนยันว่าปลอดภัย
และในกระโจมมีหน้าต่างสองบาน
ซึ่งก็คือโซนห้องนอนกับโซนห้องน้ำ
เพราะฉะนั้นอากาศมันถ่ายเทตลอด
สมมุติถ้าแก๊สมันรั่วมาเนี่ยยังไงอากาศก็ถ่ายเท

คุณลุงบุญเชิดเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนไปทำความสะอาดห้องพักนะ

คือถ้าถามว่าโอ้โหทำไมรีบทำความสะอาดแบบเอี่ยมเลย

เป็นห้องที่มีคนตายอะ ลุงบุญเชิดบอกว่าโอ้โหก็มันสกปรกมาก
ผมก็ต้องทำความสะอาดไม่ใช่ว่าจะไปทำลายหลักฐานอะไรเลย
เพราะก่อนจะเข้าไปทำความสะอาดได้รับอนุญาตจากตำรวจแล้ว
แล้วก็พอเจ้าหน้าที่ไปหลังจากเจ้าหน้าที่ไปเจ้าหน้าที่บอกให้เก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อย
ตอนที่เข้าไปทำความสะอาดเขาเอาศพออกไปแล้ว
เพราะศพผู้หญิงเขานอนอยู่ในห้องน้ำเอาตีนโมมาด้านนอก
ตอนที่เขาให้ผมไปทำความสะอาด แล้วก็เอาเด็กคนที่อ้วนๆออกมา ไม่มีคนไปดึงเข้า
ผมคนเดียวไปดึงคนอ้วนๆขึ้นมา ดึงมาจากห้องน้ำ ดึงมาจากไหน
สภาพห้องก็คือมันก็ปกติไม่เละเทะนะ มัน
ที่นอนก็อยู่ตามที่นอนแต่ด้านล่างก็เป็นผึกอุจจาระผึกแมลงวันหัวเขียวอะไรพวกนี้เต็มไปหมด
เพราะฉะนั้นที่ทางญาติเขาติดใจทำไมรีบทำความสะอาดจัง
คุณลุงเขายืนยันว่าตำรวจอนุญาตให้ไปทำความสะอาดได้แล้วนะฮะ
ทีนี้ประเด็นการรั่วไหลของแก๊สที่ทำน้ำอุ่นเนี่ยครับจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้หรือไม่
อาจารย์ออสนะฮะเราก็ต้องถามอาจารย์ออสหน่อยรองศาสตราจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของมเกษตร
อาจารย์ออสบอกว่า คือถ้าเกิด เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ถ้ามันจะเกิดขึ้นจริง
มันก็จะเกิดจากความผิดพลาดในการติดตั้งที่ขาดความชำนาญ
ไม่ให้ไปเผาไหม้ในห้องน้ำที่เป็นระบบปิดเพราะมันจะเกิดอันตราย
จะทำให้ขาดอากาศไปเลี้ยงสมองนะฮะแล้วมันก็ทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้
อันดับแรกเลยเขาจะหมดสติ หลังจากหมดสติแล้วก็จะเสียชีวิตจากขาดอากาศไปเลี้ยงสมองนะครับ
นี่ก็คือภัยเงียบของการติดเครื่องทำน้ำอุ่นโดยใช้ระบบก๊าซนะฮะ
ประเด็นเรื่องนี้คุณผู้ชมก็ถามมาเยอะนะคะว่าถ้าเป็นแก๊สรั่วจริงมันจะมีกลิ่นไหม อืม
แล้วปัจจุบันนี้การใช้แก๊สในลักษณะแบบนี้มันจะมีระบบตัดอัตโนมัติหรือเปล่า นี่นะคะ ครับ
แล้วคนที่อยู่ในห้องอีกสองคนก็คือในไผ่แฟนหนุ่มของผู้เสียชีวิตกับน้องชายของในไผ่เนี่ยเขามีอาการยังไงบ้าง
ทำไมชุดข้อมูลข่าวที่ออกมาตอนแรกบอกเขาเหมือนเมา เมาแล้วน็อกไปเลย
แต่ไปดูข้อมูลจากตำรวจก่อน พันตำรวจเอกอรรถสิทธิ์กิจจาหาร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีบอกว่า
สาเหตุการตายยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยค่ะคุณผู้ชมทั้งเรื่องของอาหารเครื่องดื่มสารแปลกปลอมความขัดแย้ง
และทุกประเด็นที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตคาใจ
ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเสียชีวิตด้วยอะไรนะคะ
ต้องรอผลการตรวจชนะสูตรพลิกศพ
รอผลการตรวจหาพยานหลักฐานเพื่อความชัดเจนเพิ่มเติม
ส่วนการทำความสะอาดในจุดที่พบศพ
ทางตำรวจก็ยืนยันอีกคนนึงนะคะ
ยืนยันเหมือนกับทางคนที่ไปทำความสะอาดนะคะว่าตำรวจอนุญาตแล้ว
ตำรวจบอกจริงตำรวจอนุญาตจริง
ตำรวจยืนยันว่าอนุญาตแล้วจริง
เพราะว่าการไปทำความสะอาดกระโจมที่เป็นที่พักที่พบศพเนี่ยค่ะ
มันไม่ได้มีผลไปทำลายวัตถุพยานหลักฐานอะไร
เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานทันที
ตั้งแต่หลังจากพบศพเก็บหลักฐานไปเรียบร้อยหมดแล้ว

เชื่อว่าท่านผู้ชมอยากจะฟังจากปากของแฟนหนุ่มของผู้ตาย

เพราะเขาอยู่ในห้องด้วยกันใช่ไหมฮะ
คือแฟนนุ่มของผู้ตายเนี่ย
รวมทั้งตัวน้องชายของเขาด้วยที่เห็นภาพ
ไปซื้อเครื่องดื่มที่ร้านที่เป็นบาร์เครื่องดื่มฮะ
ที่บาร์เทนเดอร์เขาผสมให้สองแก้วอะตรงเนี้ยฮะ

เราสอบถามและได้คุยกับวีรวัตรนะครับ
วิรวัตรยืนยันว่าวันเกิดเหตุไปกันสามคนนี่แหละ
ผมน้องชายแล้วก็แฟนสาวที่เสียชีวิต

นั่งกินจิ้มจุ่มกันกินอาหารของทางรีสอร์ทอยู่หน้ากระโจม
จากนั้นเข้าไปนั่งดื่มด้านในกระโจม

ก็เนี่ยฮะเขาบอกเขาก็ดื่มค็อกเทลสองแก้วที่สั่งมานี่แหละ

ซึ่งบาร์เทนเดอร์ยืนยันกับเราบอกว่าไม่มีทางเมา
แก้วนี้แต่ละแก้วมีส่วนผสมของเครื่องดื่มแอลกอฮอลแค่ยี่สิบ
ส่วนตัวของแฟนของเขาที่เสียชีวิตก็ไม่ได้เมาไม่ได้ดื่มหนักด้วย
แต่เขาบอกว่าที่เขาอยู่ในห้องในกระโจมกันเนี่ย

มันรู้สึกแบบมีอาการแบบง่วง
เหมือนกับง่วงซึมกันอยู่ตลอด
วิรวัตรบอกว่า ช่วงสี่ทุ่ม ของคืนวันเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับ
เมื่อคืนก่อนเนี่ย แฟนของเขาไปเข้าห้องน้ำแล้วไปเปิดน้ำใส่อ่าง
เปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเตรียมถ่ายรูปชุดบิกินี่ในอ่างน้ำ
เพื่อสร้างคอนเทนต์ อยู่ตัวผมนะ นี่น้องชายเขานะที่นอนไม่ได้สติ
เขาบอกเขาขอยืนยันว่าเขาไม่ได้เมากันเลยนะ อยู่อยู่เนี่ยแฟนผมไปอยู่ที่ห้องน้ำนะ
ไปเปิดนงเปิดน้ำใส่อ่างเนี่ยจะถ่ายรูปเนี่ยผมอยู่ด้านนอกเนี่ยผมหลับไปเลย
ผมวูบหลับไปเลยนะไม่รู้เรื่องเลย ส่วนตัวแฟนเนี่ยที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ย
วูบแล้วไปล้มหมดสติจนเสียชีวิตตอนไหนเนี่ยเขาก็ไม่รู้
เพราะระหว่างที่แฟนไปอาบน้ำเนี่ยแล้วบอกเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปให้เนี่ย
ไปที่ห้องน้ำแฟนนอนเปลือยกายอยู่
ทีแรกไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นลมเป็นลมอะไรหรือเปล่า
หาผ้าห่มไปเอาไปคลุมให้กลัวจะหนาว
พยายามเรียกพยายามปลุกไม่ตื่นแล้วตัวแข็ง
ถึงรู้ว่าเอ้าเสียชีวิตแล้ว

แล้วคนที่นอนอยู่แล้วตำรวจไปปลุกก็คือน้องชายของไผ่

คือตั้งแต่อะไรสามสี่ทุ่มเลยเนี่ยเขาแบบ

มันง่วงซึมก่อนแล้ววูบนอนวูบ

นี่ฮะพอวีรวัตรเห็นแฟนเสียชีวิตในห้องน้ำ

ซึ่งตัวของวิรวัตรบอกว่า
ตัวผมเองเนี่ยนอกจากไม่ได้ดื่มแล้วนะ

เจ้าหน้าที่ตรวจหาสารเสพติดสิ่งแปลกปลอมในร่างกายแล้ว
ไม่มีสารเสพติดอะไรเลย ค่ะ ส่วนการเสียชีวิตของแฟนสาว
จะเกิดจากอะไรก็ต้องรอผลการตรวจสอบชนะสูตรต่อไป
แต่วิรวัตรบอกว่าผมช็อกและตกใจมาก
และเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยากขอโทษไปยังครอบครัวของแฟนสาวอยากขอโทษแฟนสาวด้วย
ที่ผมพามาเที่ยวสุดท้ายกลายเป็นพามาเสียชีวิต
นี่ฮะยิ่งฟังแล้วยิ่งน่ากลัวใหญ่นะ
ใช่ค่ะยิ่งฟังยิ่งต้องหาคำตอบให้ได้

ผมไม่ได้เมาอยู่ดีก็แฟนผมไปผสมน้ำ
แล้วตรวจร่างกายแล้วไม่มีสารเสพติดในร่างกายด้วย

ก็น็อกไปเลยเหมือนกันสลบหลับไปเลยอะ

เดี๋ยวเราตามต่อให้เรื่องนี้นะครับ